แต่จะบอกว่าเมื่อวานมีประเด็นทางการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย

ไปร่วมงานบอลธรรมศาสตร์จุฬา
ปรากฏว่าจานิวโดนรวบตัว

แล้วก็จานิวถูกรวบตัวขึ้นมา

จากศูนย์ธนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน

หรือว่าจานิวแล้วบอกว่าในเบื้องต้นพนักงานสอบสวน
ก็คุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจรถไฟธนบุรีนะครับ

แล้วก็ส่งให้อายการสารทหาร
ในวันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
พิจารณาว่าจะสั่งฟ้องต่อไปหรือไม่
กลายเป็นประเด็นทางการเมืองที่เกิดขึ้น
ในสนามบอลด้วย
มีเรื่องนี้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันนี้ด้วย

เราจะไปสรุปความเคลื่อนไหว
ความร้อนแรงของการเมืองในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
รวมไปถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ต่อไปด้วยค่ะ ครับ
ที่ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการทำประชามติ
มีมติให้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน
เป็นวันทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
พร้อมให้แก้ไขรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อย
เรื่องหลักเกณฑ์นับคะแนนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งเดือน
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ปฏิเสธนำร่างรัฐธรรมนูญฉบับนายมีชัยฤชุพันธ์
มาแก้ไขก่อนประกาศใช้หากทำประชามติไม่ผ่าน
ยืนยันเป็นแค่เปรียบเทียบให้ผู้สื่อข่าวได้เข้าใจเท่านั้น
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเชื่อลงประชามติไร้ปัญหา
นายกรัฐมนตรียังไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนตามปกติ
แต่โชว์แผนผังการทำงานของรัฐบาล
และแม่น้ำห้าสายที่กำหนดไว้ตามรถแมพ
ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
เปิดบ้านให้ผู้สื่อข่าวต่างประเทศสักถาม
ระบุอยากเห็นร่างรัฐธรรมนูญที่เหมาะสมกับประชาชน
ส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไรยังไกลเกินไปที่จะตอบตอนนี้
ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
มีมติเสนอความเห็น ให้ปรับแก้ร่างรัฐธรรมนูญใ ท่านอื่นแล้วนะครับ
ประเด็น สำคัญอาทิที่มา นายก รัฐมนตรีถ้าไม่มี แล้วผมขอปิดการ อภิปราย
ส สและ สว องค์กร ที่เข้ามา แก้ไข สถานการณ์ความขัดแย้งคณะนี้หรือไม่ ก่อนขอมติผม ขอตรวจ
รวมถึงนำบทบัญญัติมาตรา เจ็ด ในรัฐธรรมนูญ ฉบับ เดิม ขอทราบผลครับ
มาไว้ในบททั่วไปตามเดิม
คสช.ตรวจเข้มขบวนล้อการเมือง
งานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬา
ขอความร่วมมือปลดสื่อสัญลักษณ์คอสชและทหาร
ขณะที่ประธานกลุ่มอิสระล้อการเมือง
ชี้คุกคามสิทธิเสรีภาพนักศึกษา
นายกรัฐมนตรีและคณะออกเดินทางเข้าร่วมประชุมสุดยอด

ณ เมืองแรนโชมิราด มลรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา
ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ตามคำเชิญของนายบารักโอบามา
ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ด้านพลตรีวีรชนสุคลทปฏิภาค
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุ
ถือเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองอย่างเป็นรูปธรรมว่า
สหรัฐมีความจริงจังในการยกระดับความสัมพันธ์
ระหว่างอาเซียนและสหรัฐในฐานะหุ้นส่วนยุทธศาสตร์
กุมภาพันธ์วันสุดท้ายที่กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
จะเปิดรับฟังข้อเสนอแนะแนวทางร่างรัฐธรรมนูญ
ก่อนใช้เวลาปรับแก้ให้แล้วเสร็จ
ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพัน
สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
นัดประชุมวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์
เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติยุทธศาสตร์ชาติ
ที่คณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูป
ด้านบริหารราชการแผ่นดินพิจารณาเสร็จสิ้นแล้ว
กุมภาพันธ์ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญา

นัดไต่สวนพยานฝ่ายโจทก์ครั้งที่ สอง

เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร

ให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
โดยนางสาวยิ่งลักษณ์จะเดินทางเข้ารับฟัง
ไต่สวนพยานในครั้งนี้ด้วย
โอ้โหปฏิทินการเมืองครบถ้วนสมบูรณ์จริง

อะไรจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า
โดยเฉพาะช่วงจันทร์อังคารพุธ